ช่วงนี้ตลอดกินกันต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับ

ไปหาความอร่อยที่แปลกไม่ซ้ำใคร

ลำพูนลำไย พอแล้ว รู้แล้ว
ที่ผมพูดถึงลำพูนลำไยเนี่ย
ลำไยมันเป็นวัตถุดิบในการทำส้มตำที่สุดแสน
จะแปลกประหลาดแล้วก็ไม่เหมือนกับพื้นที่ไหน

รู้แล้วรู้แล้วไปกินเถอะ
ไปกินกันครับกับส้มตำลำไย

ตกลงส้มตำลำพูนหรือลำไย

เป็นเนื้อลำไยอบแห้งเชื่อมครับ

แล้วก็มาใช้ในการทำส้มตำลำไย
เขาบอกว่าปกติเวลาแม่ค้า
เนี่ยนะครับตำส้มตำทั้งทีต้องตำให้ดีต้องมีฝีมือ
แต่ว่าความสุดยอดของที่นี่นะครับ

ลำไยก็คือลำพูนและลำพูนก็คือลำไย

เจ้าของร้านส้มตำเจวิเนี่ย
เขาก็เลยคิดค้นส้มตำลำไยปลอดสารขึ้นมา

สูตรส้มตำลำไยวัตถุดิบหลัก

ซึ่งทำมาจากปลาร้าที่เป็นปลาทะเลมาทำ
ที่สำคัญร้านนี้เขาบอกว่าทำเอง
ตำไปตำมาใส่มะละกอแบบทั่วไปนี่แหละ

พริกถั่วดินที่แบบคั่วเองนะ

แล้วก็มีกุ้งแห้งถั่วยาว

แล้วก็เอาลำไยอบแห้งที่แช่อิ่มเอาไว้เนี่ย

อารมณ์มันก็คล้ายกับลำไยเชื่อมนั่นแหละ

ส่วนที่เห็นอยู่นี่เป็นสูตรที่สองนะครับ

แต่ที่นี่เขาไม่ธรรมดาเป็นตำปูม้าโล่งโจ้งครับ

นี่ไงก็ตำเป็นสูตรเดียวกับที่ใส่สูตรแบบสดสดลงไปคือใส่ปลาม้า

แล้วก็ที่บอกว่าโล่งโจ้งเนี่ยนะครับ

เป็นปูม้าแต่ว่าแกะเอาเนื้อออกมาไง
แล้วก็ไปเคาะเอากระดองของมันให้มันแตกยุ่ยเอาไว้

เดี๋ยวคุณผู้ชมบอกว่าส้มตำลำไยน่าทานมาก

เขาใช้มาเพื่อทดแทนน้ำตาล

ถูกต้องมันก็จะกลมกล่อมกับรสชาติที่เปรี้ยวเผ็ดอยู่แล้ว

ที่สำคัญเวลาเสิร์ฟคุณผู้ชมสังเกตไหม
เขาเสิร์ฟเนี่ยเขาใส่แก้วนะครับ

ไม่ได้ใส่ชามนะครับใส่เป็นแก้ว

แล้วเราก็ใส่หลอดเข้าไปแล้วก็ดูดน้ำส้มตำ
เอาส้มสิ

บางที่เขาใส่แบบเหมือนจานกระดาษแบบนี้ใช่ไหม

ราคาราคาเป็นอย่างไรนะครับมาดูกันหน่อย
บอกว่าครกละ สี่สิบถึงสองร้อย บาท

ใช่ถ้าเป็นทะเลอะไรแบบนี้ก็จะแพงหน่อย ถูกต้องครับ
ตอนนี้เขาบอกว่ามีสามสาขาแล้วนะที่ลำ
ไปหาทานกันได้ผมบอกหน่อยแล้วกันนะครับ

สาขาที่สองขายที่ถนนคนเดินลำพูน
แล้วก็สาขาที่สามก็บอกขายทุกวันที่หน้าวัดพระธาตุริปุญชัย ที่อำเภอเมืองลำพูนนะครับ ใครสะดวกที่จะไปแซบที่ไหนก็ไปกันได้มีสามสาขาอยู่ที่จังหวัดลำพูนครับ อืม ค่ะ ถูกต้องแล้วนะคะส้มตำ
ใส่ลำไยแล้วก็ใส่แก้วแล้วก็ใส่ท้องเราอร่อยจังเลย